โอ้โหมันเป็นอุทาหรณ์เลย
ผู้หญิงคนหนึ่งไปใช้บริการร้านที่เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
ระหว่างนั่งรออยู่มันก็จะมีแล้วคนมันเข้าออกตลอดเวลาถูกไหม
เธอนั่งอยู่ตอนห้าโมงครึ่งของเมื่อวานตอนเย็นนะมันก็ไม่ได้มืดนะ
ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปไปขอเงินพอเธอไม่ให้นะเอามีดแทงคอเลย เฮ้ย
มีดแทงคอเลือดสาดเลยหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้วิ่งหนีออกไป
จะรอดไม่รอดไปดูเหตุการณ์นี้ครับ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

แล้วดูสิเหตุการณ์นะฮะกล้องวงจรปิดในร้านจับภาพเอาไว้ได้
น่ากลัวนะเป็นเหตุการณ์น่ากลัวมากครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีครับ
นะฮะนี่ฮะมันเป็นเหตุการณ์ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลย
นี่หลบหนีไปแล้วคนเจ็บก็วิ่งออกมาร้องให้คนช่วย
นะฮะหลังจากนั้นก็มีคนไปช่วยเธอคนเจ็บคือคุณชนทิชามานิพานอายุสามสิบสี่ปี คุณผู้ชมเขาโดนแทงไปเจ็ดแผล นะฮะเขาแทงเข้าที่คอที่ศีรษะแล้วที่กลางหลังคือกระหน่ำแทง ค่ะ โอ้โห
ที่เราเห็นภาพชัดเจนนะ แล้วสักพักกู้ภัยก็มาช่วยปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาล จุดสำคัญทั้งนั้น
สักพักหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนห้าโมงครึ่งใช่ไหมผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่า
ตอนทุ่มครึ่งทุ่มนิดเนี่ยตำรวจสพเสม็ดสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เลย
นี่ จนมุมห่างจากร้านห้ากิโล อายุ ยี่สิบเก้า ชื่อว่าณัฐกร ทราวุฒินะฮะ
ไปดูภาพนาทีตำรวจจับคนร้ายคนนี้ครับ

แล้วทีนี้เองเองก็เลยแทงเขาขายตอนสอบถาม
เขาบอกไม่ไป รู้จักเขาหรือไง ไม่รู้ครับ อ่าแล้วไปถามแล้วไปถามเขาทำไม ไม่ได้ไทยขึ้น เห็นเขาเศร้าหมองครับ
ดูอาการดูจากคำพูดแล้วไม่ปกติแน่
ไปถามเขาว่าจะไปงานการกุศลด้วยกันไหม
เห็นเขาเศร้าหมองอะไรไม่เกี่ยวข้อง
ได้ยินสักคำเลยนะคำถามนี้ได้ยินแต่แบบเงินอยู่ไหน ถูกต้อง
ถูกต้องในคลิปชัดเจนว่าคุณต้องการเงินจากเขา
แล้วพอเขาไม่ให้คุณก็แทงเขา
เราไม่รู้ว่าเขามีอาการทางจิตหรือเปล่า
เราไม่รู้ว่าเขาเสพยาจนเพี้ยนจนคลั่งหรือเปล่า
แต่ตำรวจก็เอาผู้ชายคนนี้นะฮะไปตรวจค้นของกลาง
เขาไปซุกซ่อนในบ้านเช่าคือเสื้อผ้าที่ใส่ในการก่อเหตุ
แล้วก็พาตัวไปชี้จุดที่เขาเอามีดไปทิ้ง
แล้วก็เจอในถังขยะเนี่ยเอามีดไปทิ้งเอาไว้
แล้วก็มีแบบเสื้อผ้าเปื้อนเลือดต่างมีดก็เปื้อนเลือดด้วย
แล้วก็คุมตัวไปที่สถานีตำรวจนะฮะ
สอบปากคำเบื้องต้นก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
เขาให้การวกไปวนมาเอาไปถามเรื่องการไปงานการกุศล
เห็นเขาเศร้าหมองอะไรไม่เกี่ยวข้องเลย
แต่ก็โดนข้อหาไปเรื่องของการชิงทรัพย์แล้วก็เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แต่เดี๋ยวคงต้องตรวจเรื่องของอาการทางจิตอีกนิดหนึ่ง
ว่าเขามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
หรือเขาเสพยาจนทำให้เขาแบบผิดเพี้ยนไปแบบนี้
น่ากลัวมากเพราะว่าเขาดูแต่งตัวปกติเลย
คือแบบเหมือนคนมารอซักผ้าเหมือนกัน
คือถ้าเราไปเห็นเราไม่รู้ว่าคนนี้เขาเป็นอะไรแล้วคิดอะไรอยู่ถูกไหม
อย่างนี้นะเวลาเราไปร้านแบบนี้เราจะไม่รู้เลยใครเป็นใครนะคุณ